คุณธานีแสงรัฐครับโฆษกระทรวงการต่างประเทศ
ก็เปิดเผยในการแถลงข่าววันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะครับ
ก็บอกว่าเชิญบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยไทยชื่อดังนะครับ
มาโชว์ไหว้ครูแล้วก็ศิลปะแม่ไม้มวยไทยในงานเลี้ยงอาหารค่ำนะครับ
การประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเป็กสองพันยี่สิบสองนะครับ
นอกจากบัวขาวแล้วก็ยังมีศิลปินชื่อดังนะครับอย่างพี่เบิร์ดธงชัย
ซึ่งจะมาขับร้องเพลงพระราชนิพลแผ่นดินของเราแล้วก็รัฐเก้าด้วยเช่นกันนะครับ
ส่วนการท่าเรือประกาศแย่งทางกับสก๊อตคูเปอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากที่ผลงานไม่ดีนะครับในไทยลีกสิบสามนัด
ชนะห้าเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับโดยท่าเรือก็บอกว่าผลงานที่เกิดขึ้น
ถือว่าไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่พูดคุยกันไว้นะครับก็แยกทางกันในที่สุด
ท่าเรือก็มอบหมายให้แมทฮอลแลนด์ในฐานะผู้ช่วยคุมทีมชั่วคราวนะครับ
จนกว่าจะหากุญสือคนใหม่โดยนับตั้งแต่ที่มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
เข้ามาเป็นประธานสโมสรการท่าเรือแปดปีปรากฏว่าเปลี่ยนโค้ชไปถึงสิบหกครั้งนะครับ
แล้วก็ใช้ไปถึงสิบสามคนด้วยกัน ส่วนนายพานุวัฒน์ประธานสโมสร
เล็กบอลสุพรีมทิพยชมบุรีอีเทคนะครับก็นำทีมนักกีฬาวอเล็กบอลหญิง
ก็นำโดยหน่องปลื้มจิตถินขาวนะครับ ปูมาริกากันทองเปิดตัวทิพยประกันภัยนะครับ
ผู้สนับสนุนในการแข่งขันวอเล็กบอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาลใหม่นะครับ
พร้อมชุดแข่งใหม่ที่จะนำเข้าผ้าจากญี่ปุ่นแล้วก็ใช้เทคโนโลยีการตัดเย็บ
เพื่อความคล่องตัวในการแข่งขันนะครับนอกจากนี้ทีมยืนยันว่าใช้ผู้เล่นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็ตั้งเป้ากลับมาทวงแชมป์คืนให้ได้หลังจากที่พลาดแชมป์ไปสองปีติดต่อกันนะครับ
ปิดท้ายที่นายพิพัฒน์รัชกิจประการครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เทศกาลยุวทูตเยาวชนกว่า สองพัน คนจากทั่วโลก
ร่วมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกีฬาการศึกษาที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมสวประสานพิษนะครับ
โดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลางเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านกีฬาการศึกษาและก็วัฒนธรรม